กลับมาที่บ้านเราคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ก็เกิดเหตุระทึกที่สารพระพรมหลายคนบอกอีกแล้วเหรอเป็นเรื่องก่อการร้ายหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดตำรวจก็ออกมายืนยันนะคะว่าไม่ใช่เรื่องของการก่อการร้าย
แต่ว่าเป็นกรณีที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพค่ะ
โดยผู้ที่ขับรถไปพุ่งชนสารพระพรมนี้นะคะมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดในสมองเนี่ยเกิดแตกขึ้นมานะคะ
แล้วก็เกิดอาการช็อกทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้
แล้วก็ไปพุ่งชนที่บริเวณสารพระภูมินี่แหละ
ทางตำรวจนครบาลลุมพินีนะคะพร้อมกับทหารก็ ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากที่ทราบเรื่องบริเวณสารพระพรมเอราวันแยกราชประสงค์นะคะ
ที่เกิดเหตุก็นี่แหละค่ะพบรถยนต์โตโยต้าโคโรนา
สีฟ้าทะเบียนพพรเรือเก้าหนึ่งห้ากรุงเทพมหานคร
พุ่งเข้าชนทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

ภายหลังมีการตรวจสอบข้อมูลเรื่องนี้
ทางด้านพลตำรวจโทสานิทมหาธาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ยืนยันว่านี่คืออุบัติเหตุไม่ใช่การเกาะการร้าย

ระหว่างที่ขับรถมาจากพระรามหนึ่งมุ่งหน้าถนนถนนราชดำริ

ช่วงจังหวะที่กำลังเลี้ยวขวานี่แหละนะคะ
เกิดอาการขึ้นมาก็เลยทำให้รถพุ่งชนมาที่รั้วนะคะ

เบื้องต้นก็บอกว่าผู้ป่วยนั้นมีอาการ
ก็มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกฉับพลันนะครับ
แล้วก็จากประวัติไม่พบว่านางคนึงนิดมีโรคประจำตัว
ซึ่งก็สอดคล้องกับคำให้การของบุตรสาวนางคนึงนิด

ใช่ค่ะเพราะในรถมีสองคันมีสองคน

ใช่ลูกสาวบอกคุณแม่มีอาการวูบตอนนั้นพอดีนะครับ

ต้องรอการยืนยันจากแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
ฟังเสียงของพลตำรวจโทสานิทกันครับ
ประกอบกับลูกสาวที่มานั่งมาในรถ

ที่ตาเนี่ยก็ยืนยันว่า
ขณะที่คุณแม่ขับรถมาจากพระรามหนึ่ง
จะเลี้ยวขวาเข้าราชดำริเนี่ยนะฮะ
ก็เกิดอาการช็อกอย่างฉับพลัน

เราอาจจะตีความว่าเป็นลมบ้าหมูหรือไม่
แต่เบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวจะขอคำยืนยันจากคุณหมออีกที
แต่จากการประสานทางข้างเนี่ย
ท่านยืนยันว่าที่ลูกสาวบอกว่าช็อกนั่นแหละ
ก็คือเส้นเลือดในสมองแตกอย่างฉับพลัน

แล้วก็เตรียมดำเนินคดีกับนางคนึงนิด

เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะสภาพร่างกายไม่พร้อม
ก็จะมีการพิจารณาเรื่องนี้
เกี่ยวกับการตั้งข้อหาใหม่นะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุนี้นะคะ
ก็มีชาวอินโดนีเซียสองคน

คนนั้นถูกไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ

ส่วนนางคนึงนิดเตโชลานเอง

ก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนค่ะ
ก็สรุปว่ามี หก คนนะครับเป็นคนที่อยู่ที่ศาลพระพรหมเนี่ยห้านะครับ
แล้วก็ตัวผู้ขับเองคือนางคนึงนิดเองอีกหนึ่ง
ค่ะ ตัวนางคนึงนิดเองก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวา

ส่วนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บ
คือเป็นแผลฟกช้ำเล็กน้อยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสมากนะคะ